สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
มาเจอกันวันนี้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบหกกันยายนออก
ถูกต้องนะออกมาแล้วนะครับหมายเลขวันที่หนึ่งนะฮะศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า
อ่าเนี่ยนะครับเลขท้ายสองตัวก็เก้าศูนย์นะครับ
เลขท้ายสามตัวสามเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด
แล้วก็ยังมีสามตัวหน้าหกศูนย์เก้าแล้วก็แปดหนึ่งเจ็ด
นี่ใครถูกบ้างขอแสดงความยินดีนะ
รู้สึกบุรีรำตอนนี้มีคนรายงานมาแล้วว่าถูกนะฮะ
คือมีผู้โชคดีเนี่ยเขาโพสต์ภาพผู้โชคดี

ขอแสดงความดีกับครูบิ๊กโรงเรียนบ้านแม่น้อยนะฮะ
ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
รางวัลที่หนึ่งมีแฮชแท็กด้วยนะครับ
แล้วก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำภาพสาวใหญ่โชว์ลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบนะครับ
รางวัลที่หนึ่งแตกนี่ไง ที่บ้านโคกสะอาด
ตำบลปังกูลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
บุรีรำหกล้านนะแล้วก็มีที่สกลนครอีกหนึ่ง
ตอนนี้นะฮะที่มากันแล้วเนี่ย
มีมีแฟนรายการเราก็ส่งมาบอกค่ะว่าแบบ
ญาติน้องสะพ้ายป้าบ้านใกล้กันอยู่ที่สมุทรสาคร

เขาก็บอกว่าโอ้ดีใจกันใหญ่เลยถูกรางวัลที่หนึ่ง

แล้วเข้าทรงตรงหลักกิโลล่ะหลักกิโลที่เฮี้ยนที่เข้าทรงบอกว่า
วิญญาณมาเข้าทรงนั้นถูกไหม
หลักกิโลสิบเอ็ดงวดอะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า นะฮะแล้วก็สองตัว
เก้าศูนย์เนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
รู้สึกคุณมนต์สดเออออกไปตรงกับเลขฮอนายกว่ะ
เขาบอกอย่างนี้ไปตรงกับเลขฮอนายก
บางคนก็ไปติดตามว่าคือเมื่อวานเนี่ยนายกเขาไปตรวจเขื่อน
ถูกต้องไหมครับก็ไปตรวจเกิดที่ชายนาฏเนี่ย
ปรากฏว่าไอ้เลขที่ออกเนี่ยเขาบอกว่ามันไปใกล้เคียง

กับสิ่งที่นายกนั่งไปอะไรอย่างนี้
รถเหรอคะเมื่อวานที่เรานำเสนอไปเรื่อง

ไม่ใช่มันอยู่ในรางวัลที่หนึ่งอันนั้น
ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้นะคะ

เนื่องจากการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่ม
เสียชีวิตนะคะเรื่องของการเปิดประเทศ

เคาะวันดีเดย์เรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มที่สามออกมาแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มค่ะ

หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม รายด้วยกัน
ไปดูที่ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์นะคะ
ธีระวรธนรัฐอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ระบุบอกว่าสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ย
ทะลุสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านไปแล้ว
เมื่อวานทั่วโลกติดเพิ่มค่ะ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสาม คน
รวมแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าสิบสี่ คน
เสียชีวิตเพิ่มอีก เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตนะคะ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คน
ประเทศห้าอันดับแรกค่ะที่มีการติดเชื้อต่อวันสูงสุดนะคะ
ก็คืออเมริกาอินเดีย
บราซิลสหราชนาจักรรัสเซีย
แล้วก็อันดับหกถึงสิบเนี่ยค่ะ
เป็นฝรั่งเศสตุรกีอีรานอาเจนติน่าแล้วก็โคลอมเบีย
ส่วนสถานการณ์ไทยของเราค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยจำนวนติดเชื้อใหม่ที่รายงานยังคงสูงเป็นอันดับสิบของโลก
ก็จะขยับแซงบราซิลขึ้นมาเป็นอันดับเก้าของโลกค่ะ
ถ้าดูเฉพาะในเอเชียอย่างเดียวจำนวนติดเชื้อใหม่ของเรานั้นเป็นอันดับหก
ล้วนกำลังเผชิญกับการระบาดที่ทวีความรุนแรงขึ้น
ประเมินผลนโยบายนั้นไม่ควรทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
ด้วยการนำเสนอเฉพาะจำนวนเคสติดเชื้อ
ที่ตรวจพบจากการเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศเท่านั้น

ขอเน้นย้ำตามหลักวิชาการอีกครั้งชัด
ว่านโยบายเปิดรับนักท่องเที่ยวรวมถึงการเปิดประเทศในจังหวัดต่างที่วางแผนกันมาเนี่ย
ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการระบาดหนักตามมา
ปัจจัยเสี่ยงท่านบอกมีสองประการค่ะ
ข้อที่หนึ่งท่านบอกว่าการที่คนเนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศนั้น
อาจจะนำเชื้อเข้ามาในพื้นที่
การมีกฎระเบียบให้ตรวจคัดกองโรคมาก่อนเดินทางนั้น
ช่วยลดความเสี่ยงได้ระดับที่หนึ่ง
แต่ปัจจัยเสี่ยงสำคัญมากกว่าอันดับแรกเนี่ย
ก็คืออันดับที่สองท่านบอกว่านโยบายเปิดประเทศ

จะทำให้มีจำนวนคนหมุนเวียนเข้ามาในพื้นที่เนี่ยมากขึ้น
จึงเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักที่เกิดขึ้นจากนโยบาย
แล้วก็จะส่งผลให้เกิดการแพร่เชื้อในพื้นที่มากขึ้น
เพราะว่ามีการติดเชื้อในชุมชนอยู่
ทีนี้อาจารย์หมอบอกว่าการประเมินผลดังกล่าวเนี่ย
จึงต้องไม่ประเมินแล้วก็รายงานให้เข้าใจ
เพียงแค่ว่ามีจำนวนการติดเชื้อ
จากคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แต่ต้องดูจำนวนคนติดเชื้อทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพื้นที่
และหากการระบาดภายในประเทศยังคงมีความรุนแรง
นโยบายเปิดท่องเที่ยวแล้วก็เปิดประเทศนั้น

แต่ละพื้นที่เนี่ยรุนแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น
สิ่งที่รัฐควรใคร่ครวญให้ดีก็คือว่าเรียนรู้บทเรียนจากกล่องทรายที่เห็นประจักษ์ชัด
ควรใช้เวลาไตรมาสสุดท้ายของปีนี้

มีประสิทธิภาพให้กับประชาชนอย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ
หากว่ารีบเปิดประเทศเปิดการท่องเที่ยว
มองตาไหนบนกระดานก็ไม่เห็นตาเดินแห่งชัยชนะ

อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากนายแพทย์ธีระ
ซึ่งศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านก็มีการกล่าวถึงกรณีเรื่องของการที่จะมีการเปิดประเทศเนี่ย

ท่านบอกว่าเป็นห่วงก็คือสายพันธุ์ใหม่

แล้วก็จะมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของวัคซีน
ซึ่งการเปิดประเทศให้มีการท่องเที่ยวเป็นการคิด

มาประกอบการพิจารณาด้วยเพราะว่า

การพิสูจน์จำลองเหตุการณ์บางพื้นที่เท่านั้น

ซึ่งการเปิดประเทศที่ไทยกำลังจะทำ
ถือว่าเปิดเร็วกว่าประเทศอื่น

ควรจะต้องมีการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ทั้งสองคุณหมอพูดลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะคะ
ทีนี้เรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่
สามเนี่ยแหละค่ะวันนี้คุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

การฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามให้กับประชาชนน่ะนะคะ
บอกว่ารัฐบาลพร้อมให้การดูแล
โดยจะมีการฉีดกระตุ้นให้กับคนรับวัคซีนเชื้อตายครบสองเข็ม
อันนี้ก็จะดูระยะห่างที่กำหนด
ส่วนใหญ่เข็มกระตุ้นรอบแรกนี้ที่จะเริ่ม
ที่ฉีดไปตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมค่ะ
โดยส่วนใหญ่ในเดือนมีนาคมก็จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
อนุทินบอกว่าอันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง
เพราะว่าน่าจะได้รับวัคซีนกระตุ้นกันไปแล้ว

เพราะว่าไม่ได้ลงทะเบียนผ่านทางระบบกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ท่านก็บอกว่าหากครบระยะเวลาที่จะต้องมีการฉีดกระตุ้นเนี่ย
ก็จะมีการแจ้งไปซึ่งกรมควบคุมโรคก็จะหาวิธีการรองรับการฉีดให้นะคะ
อันนี้คนก็ถามว่าแล้วอย่างนี้ เราเสียค่าใช้จ่ายไหม
เสียค่าใช้จ่ายไหมแล้วจะต้องลงทะเบียนหรือเปล่า

หรือถ้าสมมติเรามีหมอพร้อมเขาจะแจ้งมาทางหมอพร้อมมั้ย เอส เอ็ม เอส อย่าง เดียวก่อน บอกว่า เขาบอกทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเอาล่ะคุณจะต้องไปฉีดเข็มกระตุ้นนะซึ่งส่วนใหญ่คนที่ฉีดซีโนแวคกันไปเนี่ยค่ะมีอยู่ประมาณสามล้าน นะคะสองเข็มที่ฉีดครบกันไปแล้วประมาณสามล้านคนเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ก็ฉีดกันไปแล้วประมาณห้าแสนเหลือจากนั้นก็คือเนี่ยแหละ อืม
ซึ่งการฉีดกระตุ้นเข็มที่สามเนี่ยนะคะก็บอกเอาไว้แล้วว่า
สำหรับการเริ่มฉีดเข็มสามนั้นก็ได้รับรายงานจากนายแพทย์เกียรติภูมิ
วงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเอาล่ะจะดีเดย์ในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญในแวดวงสาธารณสุขด้วยก็คือเป็นวันมหิดล
ก็จะเริ่มจากตอนแรกที่บอกไว้ว่าจะเริ่มมีการฉีดเข็มกระตุ้นในช่วงเดือนตุลาคมต้นเดือนถูกไหมคะ
ตอนนี้บอกเอาละยี่สิบสี่กันยายนจะเริ่มเลย
แสดงว่าของรัฐบาลก็มีฉีดฟรีคือแอสต้าเซเนก้าสำหรับคนที่ฉีดซิโนแวคมาแล้วสองถูกต้องไหม

สมมุติเราซื้อโมเดอร์น่าคนซื้อก็ได้ฉีดไป คนที่ไม่ซื้อของฟรีก็น่าจะมีถูกต้องไหม

อันนี้เอาไว้สำหรับฉีดคนที่เป็นแบบว่ากลุ่มเปาะบางค่ะ

ใช่อันนี้ตามทางการบอกมาเป็นแบบนี้นะคะ

ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็เรียกว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะครับ
เป็นเทรนด์ที่ชื่อว่าการก่อการร้ายแบบพลีชีพขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งเลยนะฮะ
คือเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ
สำหรับการก่อการร้ายแบบพลีชีพหลังจากสื่อหลายสำนักนะครับ
เขารายงานข่าวนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

วันนี้ครับทางทีมงานนะครับก็รวบรวมเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
วันที่สิบสองนะวันอาทิตย์นะครับ สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยครับ
ได้มีการส่งอีเมลแจ้งเตือนนะฮะให้พลเมืองของตัวเองที่อยู่ในประเทศไทย
ระมัดระวังระเบิดพลีชีพในสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากรวมกันนะครับ
แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ขอให้ใช้เวลาน้อยที่สุดเมื่อไปสถานที่เหล่านี้
และถ้าเผชิญกับเหตุก่อการร้ายนะครับให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานในรัฐที่คุณอยู่นะครับ
วันจันทร์ที่สิบสามนะครับนายธานีแสงรัตน์นะครับท่านเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
ท่านก็ยืนยันครับบอกว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยนะฮะพบว่าทางกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่น
ยังคงเตือนภัยดังกล่าวถึงพลเมืองของตนเองในอีกห้าประเทศ
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย เนี่ยนะครับ
ต่อมานะครับพันตรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่าน
ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าได้รับการยืนยันนะครับจากหน่วยงานความมั่นคงว่า
ยังไม่มีสิ่งใดที่ชี้ชัดนะครับว่าจะมีการก่อการร้ายในประเทศไทย
และไทยเองเนี่ยก็ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานด้านข่าวนะครับ
ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเองเนี่ยนะครับอย่างใกล้ชิด
โดยพลตรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับท่านก็กำชับครับบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องเพิ่มประการความปลอดภัยนะฮะแล้วก็จับตาบุคคลที่เดินทางเข้าออกประเทศไทย
มันเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะครับให้เข้มข้นมากขึ้น
ส่วนทางด้านผู้บัญชาการสำนักงานต่อต้านการก่อการร้าย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติของมาเลเซียนะครับชื่อว่าคุณนอมาฮิชฮักนะฮะ
ก็ได้กล่าวนะครับบอกว่าการแจ้งเตือนของญี่ปุ่น
เป็นการแจ้งเตือนเป็นประจำอยู่แล้วในช่วงครบรอบเหตุการณ์เครื่องบินชนอาคาร
เนี่ยนะครับวันอังคารที่ สิบสี่ กันยายนครับ สำนักงานความมั่นคงของทาง
เขาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชื่อในการได้รับการแจ้งเตือนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็แถลงครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ
จะมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นในสิงคโปร์

นั่นแหละคือเหตุการณ์ที่วันนี้มีอันดับหนึ่ง
ใช่เพราะว่าจริงเขามีการพูดถึงกันมาหลายวันแล้ว จริง

เฮ้ยไอ้ตอนนายวันย้อนกลับไปยี่สิบปีแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

อ้าววันนี้ที่ชาว แม่น้ำบางประกง
บางทีก็เจอปาโลมาปาโลมาจะมาไหว้บ่อยเหมือนกันนะ
ตรงวรธรเข้าใจแต่จราเข้มาเหมือนกัน
จราเข้แถวนั้นมันน่าจะมีฟาร์มจราเข้เยอะ

เช้ามาน้ำขึ้นสองอืม

ตรงริมแม่น้ำบางปังอะเราเชื่อว่า
ฝนตกมาน้ำก็ท่วมแล้วคนที่เขาทำฟาร์มจราเข้เนี่ย
ก็มีกันเยอะแถวแถวบางประกงมีฟาร์มอะไรบ้างเธอรู้ไหม
ฟาร์มจราเข้ก็เยอะฟาร์มสิงโตขาว
ตอนนี้เออแถวนั้นเป็นฟาร์มสิงโตขาวฟาร์มนกแก้วมา
เข้จะออกสักที โอเค กำลังจะออก นะหนุ่มนะวันนี้ฉันมี
แรงนะฉันเถียงกับเธอได้ ฉันมีแรงแล้วฉันเหนื่อยอยู่สองวัน นุ่ม ผมกำลังรอไอ้จระเข้เมื่อไหร่จะออก จระเข้มานาน เดี๋ยวไปสิงโตขาวเดี๋ยวไปไหน ขอจระเข้ นุ่ม ฉันมีเวลาฉันเหนื่อยอยู่สองวันวันนี้ฉันมีแรงแล้ว ผมขอจระเข้
ออกเลย เชิญเชิญ นะ หนู วันนี้เธอไม่ได้แอมฉันหรอก เพราะวันนี้ฉันมีแรงปะทะกับเธอแล้ว นะ เชิญเชิญ
จระเข้สองเมตรหนุ่มต้อง ตื่นเต้น นะฮะ มัน ลอยคอ อยู่ในแม่น้ำบางปะกงคุณ ซึ่งก็คาดว่าเป็นจระเข้คนละตัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จระเข้มาแล้วนั่นไง
กับเจอโดยขนาดยาวกว่าสามเมตร นั่นไงเห็นไหมล่ะตัวใหญ่ใหญ่นะ

มันไม่มีอะไรกินมันก็หิวไงมันก็ต้อง
ทางบางประกงเขาจะรู้เขาเรียกว่าเป็นวังจราเข้
ไม่หรอกสมมุติถ้ามันหลุดออกมาถ้าเกิดอยู่ในฟาร์ม
มันก็คนเลี้ยงมันไง

อยู่ดู เออ หายเลยอะ

นั่นน่ะคนมันกลัวคน

อุ้ยมันกินของกินสดเลย

นี่คุณดูเขาลงเรือ

แล้วก็จราเข้เนี่ยมันก็ลอยคอแบบว่าคอยอยู่เลยอะ

บริเวณป่าจากคลองที่เชื่อม
เข้ากับแม่น้ำบางประกงเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นรังของจราเข้ดังกล่าวครับ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการหน่วยกู้ภัยเขาบอกว่า
ลงไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นจราเข้จริงคุณ
ต้องยอมรับเป็นจราเข้จริงจริงก็เห็นอยู่อย่างนี้มันก็
ก็สคริปต์ก็สคริปต์มันก็เขียนอย่างนี้หนุ่มแล้วจะได้ฉันพูดว่ายังไงเป็นเอฟเฟกต์แล้วอีผี เอ้าใครจะไปคิดว่าเป็นหุ่นยนต์แล้วบังคับวิทยุ ไหว้ไปหรือไงล่ะ และถ้า ก็สคริปต์

กันไปดูจราเข้ไปให้อาหารมันกินกัน แหมปากเก่งไง
ตอนนี้มันมีอยู่ไม่รู้หลุดออกมาหรือเปล่า กำลังวางแผนจะจับกัน สรุปจับไหม
ถูกไหม ใช่ไหม ก็เขาไปดูกันนะว่าเป็นจราเข้จริงแค่นั้นเรามันหลุดออกมาแค่ไหน ไม่ก็ต้องวางแผนจับเพราะว่า

อตัวใหญ่ที่สุดเนี่ย หาเขาอยู่ สามเมตรตัวใหญ่นะ สามเมตรเขตใครเนี่ย เขตหนึ่งเขตหนึ่ง สามเมตรที่สูงกว่ายาวกว่ามดดำ

รายการที่นั่งแล้วไม่ปลอดภัยสุดเนี่ยนะ
หนู เมย์เธอต้องอยู่กับฉันเธอต้องเป็นเพื่อนฉัน

เกิดมีอะไรเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ช่วยกันยับยั้งก่อนที่คุณจะพูดออกมา
แต่เวลาอีกรายการของคุณไม่มีใครช่วยคุณยับยั้งนะ
หนุ่มแม่เรื่องอีแว้ง

ขอให้คนทั้งประเทศเรียกอีหนุ่มว่าอีแว้ง
แหวงอีแหวง เอาล่ะคุณผู้ชม
เราพักโฆษณากันสักครู่นึงดีกว่า
ไหมไหนบอกสินะวันนั้นน่ะนี่ต้อง

นี่นี่ไม่ปลอดภัยหนุ่ม ก่อนก่อนที่จะทำรายการข่าวใส่ไข่ อะไร

นี่คนไทยไปเหยียบดวงจันทร์แล้วนะคะ

ครับ ตามเดี๋ยวช่วงหน้าจะมา

จริงนี่รายการนี้พี่หนุ่มเซฟพี่มดดำบ่อยมากเลยนะ เห็นไหม

จริง คือ คือคนดูเนี่ยเขาตัดสินได้เนี่ย ตามนี้ จริง
เขาส่งมาในทวิตเตอร์ใช่ไหม อ่า นะใช่ค่ะ ทวิตเตอร์

แม่มดคืนชีพแล้ว
ยังยังยังยัง ปัดรังแคให้จบก่อน โอ้ใจเย็น ไม่ใช่ไม่ใช่

คือพ่นสเปรย์มาแข็งก็เลยลื้อลื้อผม

เอาแล้ว มา แล้ว ดวงจันทร์มันจะ ถึง หรือยัง
รอดวงจันทร์มาเอามาให้ดูสิ
นี่ คนไทยไปดวงจันทร์นะนี่ไง
ประเทศไทยเราได้ส่งนักบินอวกาศ
ค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ บนถนนบ้านหนองโนห้วยโจก
ซึ่งมีระยะทางราวๆ สามกิโลเมตร
ดวงจันทร์มีรถวิ่งผ่านด้วยครับผม
เหมือน นางเลิศเนาะ
เวลามีแฟนคลับส่งมาให้ก็บอกว่า นี่น้อง รถเม ย์อย่างเงี้ย นี่ นะ ครับก็คือเป็นคลิปที่มีการแชร์กันออกไปเยอะมากนะครับ
คลิปนี้เนี่ยไปเกิดขึ้นที่บ้านห้วยโจดนะครับที่ขอนแก่นนะฮะ โอ้โห
ก็คือน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เขาไป รีวิวนะใช้คำว่ารีวิวแล้วกันนะครับ
คือเหมือนกับเป็นพื้นผิวของถนนแห่งหนึ่ง
พื้นผิวถนนอันนี้เนี่ยยาวสามกิโลนะ อืม

แล้วปรากฏว่า ตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะ
คือมีการไปซ่อมเนี่ยหลายครั้งหลายหนแต่เวลาไปซ่อมเนี่ยนะครับ
ก็คือใช้เหมือนกับเป็นหินเนี่ยหรือเป็นกรวดเป็นอย่างนี้

แล้วพอฝนมันตกมันก็เป็นแบบนี้อีกเนี่ยนะครับ

น้องผู้หญิงคนนี้เขาคงจะรู้สึกแบบแหมไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยมีการเสียดสีนะครับโดยการที่ไปตรงจุดนี้
แล้วก็แต่งตัวเหมือนเป็นมนุษย์อวกาศ
แล้วก็เอาทงชาติไทยเนี่ยไปปัก
ก็เนี่ยแล้วดูนางเดินดิค่อยมีปากละปากละปากละเห็นไหมล่ะ

นี่ปักนะอ่าเนี่ยนะครับคือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นดวงจันทร์นะ
บอกว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่เขาว่าอย่างนั้น
เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ
ก็อยู่ที่ถนนบ้านห้วยโจดหมู่สามนะตำบลห้วยโจดนะครับ
ที่ขอนแก่นเนี่ยแหละครับ ก็พอคลิปนี้หลุดออกไปนะครับ
ก็ปรากฏว่า ทางฝั่งของเอ่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ

หน้านี้เคยมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะมาล้มอยู่แถวนี้แล้ว แต่โชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ เนี่ยนะฮะส่วนทางด้านนายวิรัตนาคันชมนะครับ เป็นผอ.กองช่างเนี่ยเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดของขอนแก่นนะครับก็เปิดเผยนะครับบอกว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการแก้ปัญหา
ของปีหกห้าจำนวนสิบล้านบาทนะครับไปทำถนนให้ชาวบ้านนี่ ชาวบ้านก็โอ้บ่นกัน ระงมเลยเนี่ยดูสิฮะ มันสะท้อนให้เห็นถึง อืม ชาวบ้านนะที่เขารู้สึกว่ามันมันเหมือนอยู่บนดาวเคราะห์ ดวงใหม่เขาว่างั้นนี่ อืม แล้วเวลาไปถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยอื้อหือส่องไปเหมือนเหมือนเลยนะ อืม คือก่อนหน้านี้ก็มีที่อยุธยาไงนะ อ่า ค่ะ
ไปดูสถานการณ์น้ำกันสักนิดนึงอะนะคะโคราชก็ยังวิกฤตอยู่

ด่านขุนทดมวลน้ำมหาศาลนี่เรียกว่าโอบล้อมขังหมู่บ้านนานห้าวันแล้วค่ะสูงหนึ่งเมตรเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่สามหมู่บ้านค่ะ
ตำบลหนองบัวละครอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ยังคงมีมวลน้ำปริมาณมหาศาลโอบล้อมเต็มพื้นที่กว้างขวางหลายพันไร่นะคะ
แล้วก็โอบล้อมหมู่บ้านบริเวณโดยรอบเลย
ซึ่งมีบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครัวเรือนในพื้นที่ลุ่มต่ำ
ได้รับผลกระทบถูกน้ำท่วมขังเดือดร้อนกันมานานเป็นเวลาห้าวันแล้วนะคะ
ระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านคาดว่าต้องทนรับชะตากรรมถูกน้ำท่วมหนักไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ
ทางด้านนายสักกรินเสมหิรันนายอำเภอบัวใหญ่พื้นที่ทั้งสองหมู่บ้านนะคะ
เพื่อที่จะไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็มอบถุงยางชีพบรรเทาความเดือดร้อน
พร้อมทั้งชี้แนะนำแนวทางการปฏิบัติกับพี่น้องคนในหมู่บ้าน
เกี่ยวกับมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังกล่าวด้วย
ขณะเดียวกันสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอันนี้ก็ยังวิกฤตค่ะ
แม้ระดับน้ำจะลดลงไปแล้วนะคะได้สองวัน
คราวนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีก
โดยน้ำนั้นไหลเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะล่าสุด สูงกว่าเดิม
ซึ่งสนามกีฬากลางจังหวัดเลยก็พบว่าสนามฟุตบอลนี้กลายเป็นสระว่ายน้ำไปแล้วนะคะ อืม
ส่วนชุมชนริมน้ำเลยอันน้ำดันท่อระบายน้ำจนเข้าท่วมบางส่วนแล้วด้วย
ทางชาวบ้านเผยบอกว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วมากตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

ตอนนี้มันจะเริ่มมาอย่างนี้แล้วตอนนี้สุโขทัยมาแล้ว
เขาบอกสุโขทัยพิศนุโลกน้ำเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พิจิตรน้ำเริ่มมาแล้วที่อำเภอสามงามโพประทับช้างนะแล้วก็โพทะเล
เขาบอกมันเพิ่มมาจากการระบายน้ำแต่ก็ถ้าสมมุติไอ้ระดับจังหวัดภาคเหนือเหนือเอาอยู่นะ
ลงแม่น้ำทันก็โอเคเราเรารอด
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าฝนตอนนี้ยังเหลืออีกกี่ลูกพายุยังเหลืออีก
อันนี้ผมไม่รู้เลยไม่ยังไม่ต้องขออนุญาตไปตามข่าวก่อนอันนี้
เขาบอกจริงคุณต้องเริ่มติดตามนี่เลยเรื่องน้ำเนี่ย

พิจิตรไปแล้วแล้วเขาบอกว่ามันยังมาที่พิจิตรเนี่ย

คือ น้ำระดับ สูง จริงโคราชมาแล้ว นี่ไง อัน นี้มา อันนี้มาโคราชเนี่ยอะ โอเค
นี่ไงเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งโอ้โห ยาบ้า
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจทองผาภูมิเนี่ยกำลังเร่งล่าหนุ่มรายหนึ่งฮะ
แม่คุณไม่ได้อ่านเหรอ ไม่ผมถามผมไม่รู้เรื่อง
หนุ่มตอนสิบเอ็ดโมงฉันดูเธอ เหรอ ไม่ข่าวนี้ไม่ได้อ่าน เออ
แล้วใครอ่าน ไม่มีใครอ่านหลังข่าวนี้
เธอก็ต้องรู้มาแล้วล่ะเห็นสู่รู้ทุกเรื่องนี่
ใช่ไหมล่ะจะสู่รู้สู่สารแหน่งานจะตาย
แหน่แล้วเขาเรียกว่าสารแน นะ
แต่ปรากฏว่าลืมถุงยาบ้าเอาไว้

ก็ฝากไปยังเจ้าของยาบ้าให้มารับคืนหน่อย
ที่ตำรวจทองผาภูมิตำรวจเขาตามตัวกันอยู่ว่า

เนื่องจากว่ามันจะมีข้อมูลเลยว่า

ตำรวจที่สพทองผาภูมิ
พื้นที่มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ธนาคารกรุงไทยฮะ

ของเช้าวันที่สิบสามกันยายนเนี่ย

คนหนึ่งสวมเสื้อคลุมกางเกงขาสั้น

ซึ่งจังหวะที่ควักโทรศัพท์มือถือออกมาเนี่ย

ปรากฏว่าเห็นทะเบียนอีก
ทะเบียนเป็นหนึ่งกไก่จจหนึ่งศูนย์แปดสองฉะเชิงเซาออกไป
ก็ปรากฏว่าคนต่อมาเจอถุงยาบ้านเนี่ยตกอยู่

คือเขาก็เห็นนะ

กระทั่งแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาเจอไอ้ยา
อย่าผ้าก็เลยไป

ก็ตำรวจกำลังจะไปหาอยู่ว่าใครเป็นเจ้าของยาบ้า

คุณทำของตกอยู่คุณช่วยไปเอาคืนหน่อย

ในกลุ่มของเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
เขามีการพูดคุยกันไว้ก่อนแล้วนะว่าเดี๋ยวจะไปสี่คน
ไปรีวิวนั่นเนี้ยทางนี้ก็บอกโอเคมาได้ปรากฏพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาก็จำได้ว่าออกมาจากกลุ่มนี้นะแล้วเขาก็เคยส่งไปให้แล้วสี่ใบ
แต่ปรากฏว่า ถือไปแค่สองใบอืมอ่าพอถือไปสองใบเขาก็เลยบอกว่าโอเค
ถ้างั้นขอเก็บตังค์อีกสองหัวนะที่เหลืออะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏทางนี้เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่ยอมอ้าว
ก็ในเมื่อคุยไปแล้วไงว่าจะมารีวิวเออแล้วมันไม่น่ารักเลยทำแบบนี้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกมันไม่ได้จริงเขาขออภัยด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจริงแล้วเราให้คุณไปสี่ใบแล้วต่างนานา
สุดท้ายแล้วทางฝั่งของแอดมินชายคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบน จะแบนร้านอะไรอย่างเงี้ย จะแบนคือ
มันก็เลยเป็นประเด็นคนก็ด่าสิบอกว่าโอ้โหคุณไปเบ่งกินฟรีอะไรอย่างนี้

มันก็แพงอยู่นะอันนั้นก็โอเคนะแต่ถือว่ามันก็มันก็อาจจะเป็นราคาก็สูงอะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ถูกนะแต่ว่าทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
ทางฝั่งของเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไร
ก็คือเขาแค่ออกมาแบบปกป้องร้านปกป้องตัวเองว่าถ้าเกิดจะมาแบนอย่างนี้มันก็มีผล
เพราะว่ากลุ่มนี้กลุ่มคนรักบุฟเฟ่เนี่ยมีคนอยู่ในนั้นหกแสนคน
เขาบอกมันจะมีผลกับร้านเขาเขาก็กังวลใจอะไรอย่างเงี้
เขาเลยออกมาชี้แจงแล้วก็พยายามแบบเออบอกว่ามันเหตุการณ์ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่
เขาขอโทษเขาจะปรับปรุงตัวใหม่เขาจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้จบไง ปรากฏว่าคุณรถเมย์เป็นยังไงทำไมอะ

มีสคริปต์ด้วย อะเธอก็เล่าเธอก็เล่า
ทางฝั่งแอดมินแอดมินน้ำหวาน
ก็ชื่อคุณน้ำหวานนะฮะเป็นแอดมินของกลุ่มนี้

เขาก็ออกมาเขาก็พูดมาว่าเขาก็ขอโทษอืมเอ่อ
นู่นนี่นั่นต่างนานาแล้วก็จะรับผิดชอบไว้เพียงแต่เพียงผู้เดียว
แล้วก็ไอ้กรณีของวอเชอร์สี่ใบเนี่ย
ที่ได้มีการไปให้ไปหรือที่ที่เขาได้รับมาเนี่ย
จริงแล้วที่มาที่ไปเนี่ยมันก็คือว่า

เพราะเคยมีลูกค้าเนี่ยมารีวิวว่า
ก็คือมีอาหารไม่สะอาดแล้วก็มีนู่นนี่นั่น

อืมอ่าเข้าใจไหม

เหมือนกับไปติดสินบนคือให้ลบรูปซะ

แต่ก่อนที่น้องคนนี้จะลงในในเพจของเธอเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาออกแบบนี้ไปก่อนแล้วที่รายการผม

ไอ้สี่ใบเนี้ยที่นี่ไปเนี่ยว่าก่อนหน้านี้
ร้านเขาเคยมีปัญหากับทางลูกค้า
คือลูกค้าเนี่ยขอพาไปทางเพจนี้
ทางเขาเองติดต่อมาที่นี่

เนี่ยบอกว่าให้ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วยประสานลูกค้าให้หน่อย
มีช่วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วย

เขาก็เลยมอบนี้ให้เป็นสินน้ำใจสี่ใบ
นึกออกไหมให้ไปสี่ใบ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ลงมาเนี่ยมันทำให้

คือนี่ใช่ไหมที่คุณบอกว่าคุณจะแบนเขา
มันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาแล้วไม่มีการแบนเกิดขึ้นโอ
โดยการเอารูปภาพเนี่ยเหมือนแบบทำขอโทษ
แต่เอารูปภาพที่อาหารที่มันแบบไม่ดีเนี่ยมาลง
แล้วก็บอกว่าร้านนี้เหมือนกับเคยถูกคอมเพลนแล้วก็อุตส่าห์แบบลบไปให้เพราะคุณเอาเมอร์เชอร์มาให้
ถูกป่ะอ่าประมาณนี้คนก็เข้าไปบอกแบบนี้
คนเข้าไปพูดกันอีกบอกว่าอ้าวยังไงล่ะไอ้การที่คุณไปได้ voucher ไปกินฟรีอะ
มันเกิดจากการที่คุณเนี่ยไปลบ ไป ลบ ภาพไปลบภาพพวกนี้ เพื่อรับ voucher มาเพื่อไปกินข้าวเหรอ คอมเมนต์ เออ

พื่อไปกินฟรีเหรอโดนด่าอีกสองอะนะ
แล้วสามถ้าจะพูดถึงว่าร้านติดสินบนให้ลบให้ลบรูป
คนที่ให้สินบนคือร้านแต่คนที่รับสินบนก็คือคุณไง
ถูกป่ะ อย่างนี้ไงมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นอีกเนี่ย
คือแทนที่มันจะจบน่ะแล้วพอไปลงแบบเนี้ยโอ้โห
มันเสียหายอะผมบอกเลยคือตัวตัวตัวเพจเองก็จะเสียหายด้วย
ตัวตัวไอ้กลุ่มเนี้ยก็จะเสียหายด้วย ตัวน้องน้ำหวานเองก็จะเสียด้วย
จริงถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยหรือประสานงานไปแล้ว
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วเจ้าของร้านเขาออกมาบอกแล้ว
มันก็น่าจะจบแค่นั้นไง คนก็ไปบอกว่าเหมือนขี้แพ้ชวนตี ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบไปต่อว่าต่อขานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยมันก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นแบบนี้

ก็ไม่จบคือแต่ทางร้านเองเขาก็เหมือนกับลงแถลงการครั้งสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้ว่าเขาก็ชี้แจงว่าเขาก็ยอมรับเพราะว่าเออมันมีแบบนี้จริง
มันเกิดเหตุแบบนี้จริงเนี่ยแถลงการครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ใบไม่ได้ครับวันนี้ผมมาให้ลุงที่เขาเก็บไอ้นั่นไปแล้ว
ลุงที่เขาเก็บป้ายทะเบียนอะ ในน้ำอะ อ๋อ

ใช่นั่นน่ะพี่ให้เข้าไปละ อืม
เนี่ยครับก็เป็นประเด็นทางนี้เขาออกมาชี้แจงอย่างเงี้เขาบอกจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
แต่ว่าเขาออกมาพูดก่อนแล้วว่าเขายอมรับว่ามันมีประเด็นแบบนี้
แล้วผมบอกเลยนะ มันไม่ได้พอไปพูดแบบนี้มันกลายเป็นอะไรบอกกลายเป็นว่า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
ตัวไงอืมนะแต่ทางเนี้ยจะลำบาก

ก็ทางเพจเขาก็คนออกจากกรุ๊ปกันไปเพียบเลยอะพี่
ก็นั่นไงก็ไม่น่าไปทำแบบนี้

บางทีก็มีเซอร์วิสอาหารไม่อร่อยไม่สดอะไร
ใช่อาหารไม่อร่อยอาหารไม่สดจานเลอะเทอะ
พื้นมีแมงสาบด้วยทุกร้านผมว่ามันมีเพียงแต่ว่า

แต่กลายเป็นว่าร้านนี้เขาเลยดังไปเลย ดังไปเลยเพราะของกินเขาน่ากินจริงนะเมย์ดูดิ

ของกินเป็นอย่างนี้หมดเลย เขาเป็นแบบสไตล์แบบพรีเมียมจัดเต็มอะค่ะ
ก็คือพันหัวละพันกว่าบาท
ดูดิดูแต่ละอย่างเขานี่มีปูมีอะไรต่อมีอะไร

อะเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ
คู่นี้หวานเกินเพื่อนร่วมงานใครเป็นใครเดี๋ยวกลับมาฮะ

เออใช่ใช่เนอะแต่คุณไม่เคยไปรีวิวที่ร้าน

เออแต่บอกนะเวลาส่งมาเนี่ยไม่ต้องส่งมาเยอะ

ไม่หรอกคือคือจริงผมเชื่อว่ามดดำ

เวลารีวิวอันนี้อยากจะฝากไปถึงพี่น้องนักแสดงด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย
บางทีเนี่ยเข้าใจว่าในร้านเนี่ยอยากจะโชว์อาหารแบบเต็มโต๊ะอย่างนี้

แต่รู้ป่ะว่ามีคนที่เขาไม่สามารถซื้อกินได้

นึกออกไหม คือคือคือมันเหมือนแบบมันมันเป็นเหมือนดาบสองคมนะ จริง

ไม่ต้องเอาเอาข้าวหน้าเป็ดเครื่องหน้าเป็ดจานเดียวแล้วถ่ายเลยเนี่ย
คือผมว่า นักแสดงคนนั้นถ้าคนรักนะ
แล้วเขารีวิวอันไหนนะเดี๋ยวแฟนคลับตามไปกินเอง
ไม่ต้องเยอะหรอกคือมันเป็นดาบสังคม
อันนี้จริงจริง นั่นแหละ
น้องลิซ่าพูดลูกชิ้นยืนกินสิบห้าวิเองอะค่ะ

ชิ้นลูกชิ้นยืนกินถึงขนาดต้องบุรีรำจะจัดเทศกาลแล้วนะใช่

เหมือนกับถ้าสมมุติรีวิวจริงต่างประเทศเขาจะแบบว่า
กินยังไงให้อร่อยถูกต้องไหมถึงจะรวย
แต่ตอนนี้เรื่องของการรีวิวสินค้าหรือรีวิวร้านอาหาร

คือถ้าไปเนี่ยคือทางร้านน่าจะจัดไว้ให้แบบ
เขาก็อยากจะโชว์ของเขาอะเนอะว่ามีกี่อย่าง
เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการกำหนดมาตรการว่า
เฮ้ยแบบผม ขอเซตนี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ให้มันอยู่ให้มันมีความพอดี
อย่าอะไรก็ตามแต่ที่มันมากเกินไป

มีการบ้านให้ชาวเน็ตได้ฝึกสมองกันอีกแล้ว
ทำไมเหรอครับ สำหรับ

สำหรับคู่นี้ภาพในสื่อดูจิ้นดี

ทั้งสองคนนั้นจะจิ้นหรือจริง

หรือว่าฉันคิดไปเองสิ
ภาพทุกอย่างมันก็จะเกินจริงจริงนะ
ถ้าใบ้อักษรย่อก็ไปก็รู้หมดเลย

ส่วนผู้ชายก็เพิ่งจะมาดังผู้แตกช่วงนี้แหละ

ฝ่ายหญิงของเก่ายังสืบไม่หมด

ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววอะไรให้ชวนจิ้นกันเลย

ถ้าใครติดตามข่าวสารก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดี

ใครไม่รู้เลย

แต่ตอนนี้เขากำลังตามหาอะไรนะที่เรื่องอะไรนะ

แต่นักร้องเหมือนพี่เขาก็ออกมาพูดแล้วนะว่าไม่จริง

แล้วก็แบบจะตรวจดีเอนเออะไรไม่รู้เวอร์วังแม่

เขาบอกจะขอตรวจดีเอนเออะไรไม่รู้กัน

ก็คือสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนจริงนะคะ

หลังจากที่คุณมิวเนี่ยคลอดลูกสาวไปเมื่อวันที่ สิบสอง กันยาที่ผ่านมานะคะ

ผมไม่ค่อยเหอะลูกสาวเท่าไหร่ครับ

อันนี้อยู่เอาอยู่โรงพยาบาลอยู่ใช่ไหม

หลังถูกแห่ทักคล้ายกับริวจิตสัมผัส

หลายคนเนี่ยแห่ทักถึงความแปลกตานะครับ

อีกทั้งหลายคนนั้นก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

เนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็ออกมาตอบกลับชัดว่าไม่ใช่ริวจิตสัมผัสจ้า

นี่ บาง บางมุมอะน้อง

ไม่นางตัดผมแล้วก็ดีแล้วตอนช่วงนางไม่ยอมตัดผมเลยเมย์
คือนางเล่นเกมนางไม่ตัดผมผมปิดหน้าอย่างนี้เลย

เล่นเกมก็คือเก็บเงินตัวเองมาสี่ห้าล้านแล้วนั่งเล่นเกมไม่ยอมออกจากบ้านไปไหนเลย

ก็ความสุขใครความสุขมันว่ากันไปนะ

นี่เหนื่อยนะคุณดูเหนื่อยนะคุณพระดำนะเริ่มฤทธิ์เริ่มหมดนะฮะ
เริ่มหมดนะ ฤทธิ์เริ่มหมดนะคุณต้องคึกหน่อยนะฮะคุณต้องคึกสักนิดนึงนะ

หนุ่มแล้วเหนื่อย คุยกันอยู่เรื่อง

หนุ่มรู้ไหมว่าแฟนเขาเคยทวิตเตอร์บอกบอกว่าเขาไม่เชื่อเลยว่าพี่หนุ่มจะไม่รู้จัก
เชื่อป่ะพี่สาบานพี่ แฟนจริง

ใช่ถ้าสมมุติฉันไม่มีพวกรุ่นน้องอยู่พวกเด็กอยู่

อันอื่นไม่พูดเดี๋ยวพูดเรื่อง เออที่เป็นเรื่องอื่นจะว่าดีๆฉันทำอะไรดีๆจะไม่พูด

คำว่าฉันทำอะไรดีไหนบอกที่อะไรบ้าง
มันเยอะอยู่ความดีของฉันน่ะ

แหมเมตตาทำเยอะ

นี่เอาพี่โตทำอะไรพี่โตอยากมีทายาทแล้ว อ่านโตศักดิ์สิทธิ์ โตโตมาโตโต
หนักนะฮะอยากมีทายาทแล้วก็ถาม
ว่าคนชายหรือผู้หญิงดี เนี่ยนะครับก็เป็นโพสต์ที่คนอ่านแล้วก็ยิ้มตามนะครับ
หลังจากที่โตศักดิ์สิทธิ์ลงรูป
น้องไบท์ที่เล่นกับหลานสาว
พร้อมเขียนแคปชั่นว่าฝึกไว้นะคะนะ
คนแรกคุณผู้ชายหรือผู้หญิงดีครับ
มีแฟนแกก็ไปกดไลค์กันใหญ่เลย
พี่ไบท์เพิ่งมีหลานนี่น่ารัก
เขามีหลานแล้วเขามีหลานทั้งสองคนสามคนแล้วมั้งใช่ไหม
เอ้าไปดูคนนี้ค่ะคุณเป้ยปานวาด
เรียกว่าเซ็กซี่ไม่แผ่วเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีช่างภาพกิติมศักดิ์มาถ่ายรูปให้
ก็คือน้องปาลิน ไปทะเลกันก็คือแบบหุ่นของคุณแม่
ลองดูรูปสักนิดนึงบอกเลยว่า นี่ข้างหลังคุณพี่มดดูหุ่นสิ
เซ็กซี่แล้วก็แบบหุ่นเช่งกระเด๊ะมากจริงอะนะคะ
หลายคนก็ไปทักบอกว่าเวลาเดินอยู่กับลูกนี่แทบจะไม่เหมือนคุณแม่เลย
แต่กลับดูคล้ายพี่สาวมากกว่านี่เรียกว่าสวยแบบนี้
นะแต่ว่ามีคนส่งเข้ามาบอกว่าผมทันแต่แคมฟ็อก
ใช่ผมเนี่ยแคมฟ็อก โอ้หนุ่มอยู่ดีเจแคมฟ็อก

เมื่อก่อนพวกหนูเรียกว่าส่องกบ

คนไม่มีอะไรทำอะที่แบบว่าตกงานอะ

เขานัดเนี่ยเก้าโมงเช้านะ
ไปเที่ยง นัดเที่ยงไปบ่ายสาม เล่นแคมฟ็อกดึก

โถนึกว่าพูด ไปเที่ยงคืน หนุ่มไม่ใช่เที่ยงสิสี่โมงเม สมัย
ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรอะเธอเข้าใจฉันป่ะฉันนั่งรอหนุ่มสิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเธอฉันก็เลยสั่งสอนว่าต่อไปฉันจะไม่สาย แม่คน
ดี มีน้องอีล่าเอ้ยเนี่ยส่งอันนี้ผมอยากกินจังเลยอยากจะไปซื้อที่ไหนได้เนี่ยเขาบอกว่ากินขนมปังกรอบไหมเนี่ย ช่วงฟ้องกันแล้ว

อุ๋ยภาคภูมิเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์
โอลี่แฟนมันสมัครมันก็เสียเงินของใครของมันนะ
เหรอเดี๋ยวต้องให้อุ๋ยอธิบายให้ฟัง
โยนไปอีกแล้ว โยนไปพี่อุ๋ยบอกว่า

โมทให้เขาหรือเปล่า ไม่ได้โปรโมทอ๋อไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่ไปโปรโมทอย่างนั้นเว้ยมัน

ก็สมัครคือต้องจ่ายเงินให้เขาทุกเดือน
ฉันก็จ่าย อะสมมติฉันดูรถเมย์เออ สมมติรถสมมติรถเมย์เนี่ย เป็นนางแบบอยู่ในนั้น รถเมย์เป็นนางแบบในนั้น แล้วพี่ชอบหรือไอ้บ่าวเท่ามันชอบ อ่ารถเมย์ไป พี่สมัครเข้ามา เออก็ต้องจ่าย
ก็ต้องสมัคร อะแล้วแล้วสมัครไปทำไม แล้วรถเมย์ทำอะไร สามร้อยสามร้อย สมัครเข้ามา ก็ตามไป ก็เพื่อไม่เห็นว่าเขาทำอะไร ก็มีการโพสต์นู่นโพสต์นี่ว่ากันไปแล้วแต่คนเขาก็มี create account กันไป ไม่ใช่แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป บางทีแค่

โอ้โหมีเป็นพัน เดี๋ยวสมัครให้หน่อยนะ

โง่ล่ะ ไปดีกว่าพี่อุ๋ยน่าจะรออยู่แล้วเนี่ย
สดีฮะเดี๋ยวไปถามอุ๋ยอุ๋ยน่าจะรู้ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ สวัสดีค่ะ

ทำไมเขามีให้เลือกเลยว่าคนไหน

โปรดติดตามตอนต่อไป